ทีนี้ค่ะเดี๋ยวติดตามการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่กันนะคะคือนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปก็เนี่ยไปกับเจ้าหน้าที่เลยขออนุญาตนะคะแล้วก็เลยลองดูว่าเอ๊ะเส้นทางมันเป็นยังไงแล้วจะเจอตัวไหมจะอยู่ในป่ายากไหมคือทีมข่าวของเราเนี่ยติดตามชุดปฏิบัติการไล่ล่าเสียแป้งก็คือชุดตำรวจสืบสวนภูทรภักดิ

แต่ดินโครนด้วยจักรยานยนต์ที่จะเอาขึ้นไปมันใช้ไปต่อไม่ได้แล้วก็ลาดตระเวนตรงนั้นนะคะ
ประมาณสักสองคืนเดี๋ยวดูบรรยากาศกันนิดนึงนะคะ

มันยี่สิบ เมตร
ก็มีชุดชุดแรกมาถึงแล้วก่อนนะครับ
ก็ชุดที่สองที่เหลือก็กำลังตามตามมา
เราก็มาถึงกันแล้วนะครับผม
ต่อจากนั้นนะคะก็ลาดตระเวนต่อไปอีกหนึ่งขนำ
ไม่สามารถใช้รถจักรยานยนต์ได้แล้วนะคุณผู้ชม
คือต้องเดินเท้าต่อครับจุดนี้ก็ต้องไปพักแรมกันต่ออีกอะค่ะ
มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วนะครับมาแล้ว เก็บลงเนียงพอก่อนไหม
การลาดตระเวนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องเตรียมอุปกรณ์
ในการดำรงชีพให้ครบอะค่ะตลอดทางก็จะมีขนำ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องทำอาหารกินเองอาหารที่เตรียมไป
รวมถึงก็ต้องหาของที่เจอในป่านั่นแหละค่ะดังนั้นเนี่ยมันก็ แหม
อีกมุมหนึ่งพอเจ้าหน้าที่เขาก็หาของกินหาอะไรได้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เจอขนำเป็นระยะระยะอ่าก็เลยเกิดคำถามว่าเออ
หรือเสียแป้งก็อยู่ได้พี่อุ๋ยก็หาของกินอะไรในป่า
เหมือนที่เจ้าหน้าที่หาเจอขนำตรงไหนก็พักตรงนั้น
เหมือนที่เจ้าหน้าที่พัก เพราะชาวบ้านเขามี สวนยางพารา
หรือว่ามาหาของป่าเขาจะสร้างขนำไว้เป็นระยะอยู่แล้ว
นี่นี่มีหม้อเห็นไหม อันนี้เจ้าหน้าที่ก็เตรียมไป
แต่ว่าไม่รู้เสียแป้งมีอะไรบ้างนะณตอนนี้นะ
แต่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะหรือว่าก็พออยู่ได้หรือเปล่า
ไม่รู้เดี๋ยวลองดูบรรยากาศนิดนึงค่ะ
เครื่องแกงแตกมันแล้วนะครับอ๋อโน่ พอกลัวหัวคา ตุ๊บตุ๊บ ตัว นี่ลูกนี้ปาด อันนี้เกียรติภูเขา คือน้องไม่เลยตัว
ไม่กรามเลยครับเดี๋ยวนี้นะ ก็ล้านทุก

ทุกวันชาวบ้านแถวนี้ อาหารอนุชะของพวกเราครับ
กดจุนจุดห้าที ในระหว่างรอไอเสือแป้ง
พี่น้องเออแกงกอบหยวบหยวบและมือนี้อืม
ยะสุดๆ อยู่แบบไหนก็กินแบบนั้นนะครับ
จากนั้นนะคะก็ลาดตระเวนลงมาในตอนเช้า
ระหว่างทางก็ต้องเบี่ยงเส้นทางอ้อมน้ำป่าที่
ไหลหลาก บางจุดสะพานขาดก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางอ้อมกันไปอีก
ลงมาถึงช่วงเที่ยงเมื่อวาน คือแซคนักข่าวของเราอะค่ะ อืม
น้องแซคเนี่ยก็เดินขึ้นเขาไปก็น้องแซคบอกเลยว่า
มันลำบากมากนะพี่มิ้วพี่อุ๋ย มันลำบากมากจริงจริงอะค่ะ โอ้โหดูดินี่
อย่างที่บอกว่ารถจักรยานยนต์เตรียมไว้อะ
มันไปไม่ได้ไปไม่ถึงใช่ไหมคะต้องเดิน น้ำก็เริ่มมีสีแดง
ความหมายคือน้ำป่ากำลังจะมา ไต่ไม้เล็กๆที่พาดเอาไว้
พอข้ามไปจะเป็นพื้นที่ของพัทธลุงแล้วอืม
ขึ้นเขาแบบชันสี่สิบห้าองศาเก้าสิบองศาเลยอะ
เดินตามรากไม้ที่ยึดพันกันอยู่เจอตัวทากเจออะไรก็ต้องระวัง
ถ้าโดนทากกัดใครแพ้เนี่ยจะแย่เลยนะ อ่าโอ้นี่นี่มีหมาไปด้วยนะเนี่ย

คุณผู้ชมครับตรงนี้เนี่ยเลยจากขนำของพริกนะครับ
แล้วก็ต้องขึ้นเนินเขาขึ้นมาซึ่งเป็นทางที่เสียแป้งเนี่ย
หนีขึ้นไปบริเวณเทือกเขาบรรทัศน์นะครับซึ่งต้องขึ้นไปบนยอดเขา
แล้วก็จะลงไปอีกคุณผู้ชมครับจากนั้นเนี่ยระยะทางอีกประมาณสามถึงห้า
กิโลเมตรนะฮะถึงจะถึงจุดที่ทางเจ้าหน้าที่มีการยึดปืน
แล้วก็ยาเสพติดซึ่งทางคุณผู้ชมครับเป็นทางชันแบบนี้เลยนะ
แล้วคือขึ้นมาเนี่ยถ้าหากก่อนหน้านี้เนี่ยเจ้าที่ยังไม่ได้ขึ้นมานะครับ
ก็จะไม่เห็นเลยนะครับว่า มีมีเส้นทางมีเส้นทางของการเดินของเจ้าหน้าที่อยู่
นะครับ แล้วก็ทางเนี่ยคุณผู้ชมครับลื่นแบบนี้ฮะ
คือขึ้นลำบากมากเลยนะครับ เห็นไหมครับทุกคน
คือเราต้องขึ้นไปเกือบเก้าสิบองศาแล้วนะครับอะให้คุณผู้ชมดู
ตามมานะครับว่าต้องขึ้นไปยังไงแต่ก็ยังมีรากไม้ในการวางของแต่ละจุด
ให้ก้าวขึ้นเดินได้บ้างนะครับ
จากนั้นก็เดินไปอีกประมาณร้อยเมตรนะคะแต่เป็นร้อยเมตรที่ต้องหยุดพักกันสองสามครั้งอะ
อืมเป็นร้อยเมตรที่ยากมากอะค่ะที่เดินกันยากมาก
แล้วก็ไปเจอที่พักเวรของตำรวจภูทรภาคเก้าก็ต้องอาศัยร่มไม้กางเต็นท์เป็นที่พัก
ก่อไฟไล่ยุงทำอาหาร โอ้โห ก็เป็นป่าไม้ดิบชื้นนะคุณผู้ชม
อากาศมันเย็นมากนะคะมีหมอกปกคลุมด้วยการมองเห็นก็มองเห็นไปได้ไม่ไกลมาก
เพราะว่ามีหมอกอะค่ะรวมถึงต้องระวังอันตรายจากสัตว์ที่อยู่ในป่า
แล้วก็ไม่รู้ว่าเสียแป้งอยู่ตรงไหน อ่าเออมีท่านผู้ชมส่งข้อความมา
ขอขอดูภาพเมื่อสักครู่นี้หน่อยที่ที่เจ้าหน้าที่เขาจุดไฟ ค่ะ
ทำอาหารเมื่อกี้หรือว่าจุดไฟเพื่อให้ความอบอุ่น
เมื่อสักครู่นี้ที่เนี่ยคือถ้าเสียแป้งเขาก่อไฟ
ค่ะมันก็ต้องมีควันอย่างนี้บ้างใช่ไหม
จากไปเจอขนำชาวบ้าน แต่ถ้าไปเจอขนำชาวบ้านแล้วจะทำอาหาร ก็ไปหลบในขนำ
ก็ต้องจุดไฟ เออเนี่ย ไม่งั้นจะกินอะไร อืม ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนใช่ไหม เออ
ทุกผู้ชมครับนอกจากภารกิจในการไล่ล่าตัวเสียแป้ง
ของชุดตำรวจสืบสวนภูทรภาคเก้านะฮะบนเขาบรรทัศน์แล้วเนี่ยนะครับ
เรายังได้ติดตามปฏิบัติการไล่ล่าตัวเสียแป้ง
มีอีกชุดหนึ่งนะฮะของตชดสี่สิบ
ท่านไม่ได้ทำอะไรผิดนะฮะแต่เราเบลอหน้าท่าน
เพื่อความ ปลอดภัย ในการทำหน้าที่ของของตำรวจเขานะครับท่านผู้ชมครับเพื่อความปลอดภัยค่ะ
เดี๋ยวต้องไปปฏิบัติภารกิจอีก อีกหลายภารกิจนะฮะใช่ค่ะ
นี่คือชุดซิงก้านะครับซึ่งจะมีความชำนาญเรื่องการเดินป่า
โดยเฉพาะป่าดิบชื้นในพื้นที่ชายแดนไทยมาเลเซีย
ด้านสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา
นี่ชุดซิงก้าก็มาเสริมกำลังบนเทือกเขาบรรทัศน์
เพื่อติดตามไล่ล่าตัวเสียแป้งนาโนตด้วย
นักโทษชายของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ที่หนีออกจากโรงพยาบาลมา
นี่ฮะวันนี้ชุดซิงก้าออกจาก
อ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างอำเภอตะหมดจังหวัดพัทธลุงนะฮะ
ออกมาตั้งแต่เมื่อช่วงเที่ยงของวันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ
วันนี้เดินทางกลับลงมาที่ ด้านล่างช่วงสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานี่เองนะฮะ
ขึ้นไปหาเสียแป้งอยู่สามคืนสี่วัน
ต้องนั่งเรือจากอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้าง
แล้วไปลงเรือที่ตีนเขาหัวช้างระยะทางเนี่ยหกกิโลเมตร
จากนั้นเดินเท้าขึ้นไปยังเขาบรรทัศน์
ระหว่างทางก็ต้องใช้ความชำนาญนะครับเพราะว่ามีแต่ดินโครนมีความลาดชัน
นี่เราได้ภาพภารกิจมานะฮะของชุดซิงก้า นะ
แล้วต้องใช้ความระมัดระวังด้วยมันเกิดอันตรายได้ตลอดเวลานะครับ
ทั้งเรื่องของสัตว์ป่า สัตว์มีพิษหรือว่าอุบัติเหตุต่าง
ภารกิจครั้งนี้ต้องนี่ฮะไปเจอกับพวกน้ำป่าไหลหลากอีก
ต้องเปลี่ยนเส้นทางตลอดเวลา ไปถึงจุดพักแต่ละจุดนี่มันก็
กว่าจะไปถึงได้มันก็ลำบากนะฮะอ่านี่
ส่วนความเป็นอยู่ของชุดซิงก้าเวลาออกลาดตะเวนหรือว่า
ตามตัวเสียแป้งนาโนตก็เหมือนกับชุดลาตะเวนหลายชุดนะครับ
ได้ที่พักแรมแล้วก็ต้องประกอบอาหารกันนะฮะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
วัตถุดิบก็เตรียมไปหรือไม่ก็หาจากป่านะครับ อ่า คือตรงจุดเนี้ยที่เจ้าหน้าที่
ซิงก้ามาตรงนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าเสียแป้งเนี่ย
คือเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงจุดด้านในเนี่ยเชื่อว่าเสียแป้งก็ยังอยู่ในป่าได้
เพราะมันมีของป่า มีอาหารในป่าที่สามารถเอามากินได้
ยิ่งถ้าชำนาญป่าเนี่ยมันมีช่องทางเอาตัวรอดได้อย่างสบายแบบไม่อดตาย
ภารกิจไล่ล่าตัวเสียแป้งของชุดซิงก้าของตชดสี่สิบสามนะครับ
ก็ลาดตระเวนไปเนี่ยทั้งไปทั้งกลับนะฮะสามสิบกิโลเมตร
บนเทือกเขาบรรทัศน์นี่บางจุดโอ้โห ดูดูลม
เป็นฮอมานะฮะฮอมา พอด้านบนเขาจะมีฮอรัตเวนด้วย
แล้วเขามีจุดสร้างฮอลานจอดฮอชั่วคราวเอาไว้เวลาส่งเสบียงหรือว่าสับเปลี่ยนกำลัง
นี่ฮะชุดซิงก้านะฮะ ระหว่างรัฐเวนก็ บางช่วงก็มีฝนตกลมแรง
กลับมาถึงหน่วยด้านล่างเมื่อสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ทุกนายปลอดภัยดีลาดตระเวนตามตัวเสียแป้งอยู่ สี่วันสามคืน
ล่าสุดเจ้าหน้าที่เพิ่มแผนปฏิบัติการในการติดตามตัวเสียแป้งนาโนตนะครับ
สมทบกำลังในป่าส่วนด้านล่างเทือกเขาบรรทัศน์จัดกำลังคุมเข้ม
ลำทานทุกสาย ตำรวจพลร่มค่ายนเรศวรจังหวัดเพชรบุรี
สมทบกับกำลังที่ประจำอยู่บนเทือกเขาบรรทัศน์ ในจุดที่ปะทะกับเสียแป้ง
เจ้าหน้าที่กรมรัชธรรมเขตแปดสุราชธานีวันนี้ก็มานะฮะเสริมกำลังกัน
เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดแดนไทยห้าสี่ที่ขึ้นเข้าไปป่าลึก
วันนี้ก็ไปอีกนะฮะเพิ่มเติมนะครับถึงจุดที่ตำรวจยิงประทะเสียแป้งด้วยนะฮะ
วันนี้ก็สับเปลี่ยนกำลังเดินลงมาพื้นที่ราบที่อ่างเก็บน้ำเขาหัวช้างสิบสองนาย
เนื่องจากปฏิบัติหน้าที่อยู่กลางป่าต่อเนื่อง มาสามวันสามคืน
ก็ต้องสับเปลี่ยนกำลังต่ออ่าส่วนนี้คือ เจ้าหมีนะ
สุนัขที่ บางคนก็เรียกไอ้ดำบางคนก็เรียกหลายอย่างเรายังไม่รู้มันชื่อจริง
ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ชื่อจริงมันชื่ออะไร
จริงตำรวจนำลงมาตั้งแต่วันที่ปะทะกับเสียแป้งแล้ว
นี่เขาเห็นหลังมันสีดำบางคนเรียกไอ้ดำก็มีไอ้หมีก็มี
นี่นะฮะ เป็นสุนัขที่โอ้โหมันจะพิการขาหลังขวานะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็นำมาดูแลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
กลายว่าตอนนี้เป็นสุนัขตำรวจไปก่อนแล้ว อืมอยู่กับตำรวจตลอดค่ะ
แต่มันไม่ได้ช่วยเสียแป้งนะ คือปกติปายเนี่ยเขาเป็นคนเลี้ยงเอาไว้
แล้วว่าใครมามันก็มันก็เห่าตามภาษา หมา เป็นธรรมชาติของสุนัขแหละ
มันไม่ใช่แบบโอ้โหมาช่วยเสียแป้งหรืออะไรอย่างนั้นนะ
จังหวะปลายเขาบาดเจ็บเขาลงไปใช่ไหมไปลงไปโรงพยาบาลข้างล่าง
มันก็เลยยังอยู่ตรงนั้นกับเสียแป้งพอเจ้าหน้าที่มามันก็เลยเห่า
เสียแป้งเห็นก็เลยยิงใส่ตำรวจเลย